กันเป็นอุทาหรณ์นะฮะคุณเคยปล่อยโคมลอยไหม

เวลาปล่อยโคมลอยมันต้องจุดเหมือนจุดใต้จุดไฟ

เพื่อให้ข้างในมีคาร์บอนแล้วมันก็จะลอยขึ้นไปตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ
แต่ทีนี้จุดไฟไปแล้วโคมไม่ลอยสักที

ฉีดน้ำมันเข้าไปเหมือนไปเติมเชื้อ

ปรากฏว่าไฟมันลามไฟมันไหม้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์กันนะฮะ
บ่ขึ้น เอาบายบายอันดีไหม พี่สาว นะ ไว้แล้วตัว บักฮะ
อย่าทำตามโดยเด็ดขาดนะฮะ
แล้วโคมลูกนี้มันใหญ่มากนะคุณนะ
คือต้องรอจังหวะที่เหมาะสมนะฮะ
ให้ใต้โคมมันมีก๊าซอะไรให้มันเต็มก่อน

หรือถ้ามันยังไม่ลอยก็ปล่อยมันไว้แบบนี้ก่อนนะฮะ

เหตุการณ์นี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนำมาโพสต์เตือนเป็นอุทาหรณ์
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าเด็กสองคนนี้ไม่ผิด
แต่ก็ตกเป็นผู้บาดเจ็บแบบงง
จำไว้นะน้ำมันกับไฟมันอยู่ใกล้กัน
มีแต่บันไลนี่เขาเขียนไว้แบบนี้เลยนะฮะ

ผิวของเด็กสองคนโดนไฟไหม้ไฟลวก
โดยเฉพาะบริเวณใบหน้านะครับ
เกิดจากการกระทำของผู้ใหญ่คนหนึ่ง
ที่อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในนั้นเป็นธุระให้ด้วย
สงสารทั้งเด็กและแม่เด็ก
อย่าให้เรื่องมันจบเพียงแค่และตาซอยแพ็คเดียว
ดูไว้เป็นบทเรียนนะอย่าหาทำอีก
คือคนโพสต์เขาบอกว่ามีผู้ใหญ่มาเยี่ยม
แล้วก็เอาแค่นมถั่วเหลืองมาให้แพ็คนึงนะฮะ
แต่เรื่องค่ารักษาล่ะค่าใช้จ่ายล่ะ
อีกอย่างคือเด็กไม่ได้เป็นคนฉีดน้ำมันเข้าไป
ไม่ได้จุดเชื้อเพลิงเพิ่มแต่ผู้ใหญ่เป็นคนทำ
แต่คนที่รับเคาะรับกรรมคือเด็ก

เด็กที่บาดเจ็บถูกส่งตัวจากโรงพยาบาลหนองสองห้อง
ไปโรงพยาบาลสิริธรสิรินทรนะฮะ
มีน้องคนหนึ่งได้รับการผ่าตัดถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ
เรื่องนี้เห็นบอกว่าคนเท่าคนแก่คุยกันแล้ว
คนที่ฉีดน้ำมันใส่ไฟไม่ใช่เด็กน้อยนะ
แต่เป็นคนมีอายุแล้วก็คือผู้ใหญ่นั่นแหละนะฮะ
แล้วในโพสต์เนี่ยก็ยังเล่าอีกนะครับเล่าให้ฟังบอก
แล้วก็มีคนหนึ่งมาแสดงความคิดเห็นบอกว่า
คนบาดเจ็บเป็นน้องของเขาเอง

ทุกคนในเหตุการณ์รู้สึกผิดไม่ใช่ว่าไม่ห่วงกัน
แต่การปล่อยโคมหมู่บ้านทำกันทุกปี
แล้วก็ไม่ได้จบแค่แล็กตาซอยแพ็คเดียวเท่านั้นเอง
คนที่ฉีดน้ำมันใส่เข้าไปในไฟเนี่ย
ได้ไปเยี่ยมน้องเอากับข้าวไปส่งให้น้องทุกวัน
แล้วก็นอนเฝ้าที่โรงพยาบาลคอยดูแลเด็กที่บาดเจ็บ

เพราะคนหมู่เดียวกันคือหมู่บ้านเดียวกัน
ชุมชนเดียวกันเป็นญาติกันนะฮะ
อย่าให้เรื่องเป็นใหญ่เป็นโตเลยนะครับ
น้องเขาเจ็บเกินพอแล้วไม่ได้อยากดังครับ
แต่กลัวคนอื่นที่ไม่รู้ไม่รู้เรื่องและเข้าใจผิด
หาว่าคนที่ทำไม่รับผิดชอบนะครับ
ทีนี้ก็นี่แหละเป็นอุทาหรณ์ไว้แล้วกันนะนะครับ
ออกมาเตือนกันไว้เห็นภาพแบบนี้น่ากลัวนะคุณนะ